เลี้ยวเข้าวัดหน่อยดีกว่าจะได้มีความสุขกัน

ที่วัดน้ำท่วมอันนี้วัดน้ำไม่ท่วมแต่คนท่วมเลย
ไปขอโชคลาภกันเอาพาไปที่แรกครับไปคำชโนธ
อาจจะมีน้ำนองหน่อยเนอะที่รอบเกาะคำชโนธนะฮะ
ดินแดนพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
ที่บ้านนวลเมืองอำเภอบ้านม่วงตำบลบ้านม่วง

หลายคนก็ไปขอโชคลาภเพื่อความเป็นสริมงคล

นายชัยมงคลศรีอุดมตั้งโต๊ะเลยเป็นการบวงสวงนะ
วงสวงบ้านสมุนไพรชัยมงคลให้กับนักท่องเที่ยวไปร่วมทำบุญทอดผ้าเป็นผ้าป่า

ก่อนที่นำกองผ้าป่าไปถวายพระคุณเจ้าที่วัดสิริสุทธโธ
โดยแบ่งออกเป็นสองส่วนให้กับวัดแสนหนึ่ง
แล้วก็ไปบำรุงเกาะคำชโนธอีกหนึ่งแสน
ชาวบ้านก็อ่าขอดูขันน้ำมนต์หน่อยท่าน
เป็นยังไงเล่านี่นะฮะอะบวงสวงแล้วก็ต้องดูขันน้ำมนต์
เผื่อจะมีโชคมีลาบกันไปก็ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแบบนี้
คุณผู้ชมเห็นหรือไม่อย่างไรก็สุดแท้แต่จะพิจารณานะครับ
ไปกันที่จังหวัดชนบุรีนะคะ พระบุญมีสันตวาโจและในผันภูมิผล
เป็นผู้ดูแลพุทธมณฑลเฉลิมพระเกียรติพิศนุโลก
อำเภอเมืองพิษนุโลกนะคะ แต่เขาไปที่ชนบุรีนะ
ได้เอาหยดน้ำตาเทียนในโอ่งน้ำมนต์ระหว่างประกอบพิธีเทศคาถาพันและเทศมหาชาติ
ซึ่งมีลักษณะเหมือนพระเบี่ยงมาลาซึ่งแปลว่าหมวก
สมเด็จพระนเรสวนมหาราชเอามาให้ผู้สื่อข่าวดูค่ะ
มาให้นักข่าวดูเลยสำหรับพิธีดังกล่าวจัดขึ้นนะคะ
รวมสองวัน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
เทียนที่ใช้ทั้งหมด หนึ่งพัน เล่ม ธูป หนึ่งพัน ดอก ดอกไม้ หนึ่งพัน ดอก
ขณะที่ โอ่งน้ำมนต์ในพิธีจุดเทียนส่องธรรมเพิ่มอีกหนึ่งเล่มหนึ่งเล่ม
และจุดเทียนบริวารเพิ่มอีกยี่สิบเอ็ดเล่ม
เสร็จพิธีปุ๊บเก็บข้าวของค่ะเนี่ยไปเจอของแปลกของมหัศจรรย์
บอกว่าน้ำตาเทียนเกิดเป็นรูปร่างอัศจรรย์ก็คือลักษณะเป็นพระมาลาเบี่ยงของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ก็เลยเอามาวางไว้บนหน้าตำหนักพระนเรศวรคือตอนแรกนึกภาพไม่ออกเอ๊ะเป็นยังไง
ใหญ่ขนาดเนี้ย เหมือนไหม ใหญ่มากเลย เฮ้ยเป็นใบเลยอะ เหมือนเหมือนเหมือนเหมือน นี่
หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยทราบข่าวก็ทยอยเดินทางไปดูหายโบราณ
แล้วก็จุดทูบจุดเทียนขอโชคขอลาบอย่างไม่ย่อท้อและย่อถอยนะครับ
เราไปถามนางมวยไม้ขักหมายชัยอายุหกสิบปีอยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่หมู่หนึ่ง
ตำบลยางค่ะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตาพรมด้วยนะคะ
เล่าบอกว่าตัวเขานำวัวไปผูกไว้บริเวณเรียบคลองชลประธาน
แล้วก็เห็นหายมันโผล่ขึ้นมาบริเวณที่มีน้ำซ่ออยู่ข้าง
เลยนำจอบแล้วก็เสียมขุดลงไปดูเอ้าไปพบหายจริง
แล้วก็เศษกระดูกมนุษย์ดังกล่าวสุดท้ายแล้วก็เอามาแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านก็นำทูบเทียนไปบูชาแล้วก็ขอโชคขอลาบกันไปค่ะ
ต้องทำนานนะนั่งกินข้าวเลยนะ เอาร่มไปกางให้หน่อยเดี๋ยวท่านจะร้อนนะฮะ
ส่วนที่พยาวชาวบ้านไปไหว้ขอพรแก้บนกับพระเจ้าทันใจครับนะ
หลังจากที่ไปบนบานสารกล่าวแล้วก็ได้หวังได้อย่างที่หวังสมใจครับ
แล้วก็ไปจุดทูปเทียนขอโชคขอลาบกันกับพ่อปู่พญานาคาราช
ซึ่งอยู่ในสาราวัดศรีบุญชุมตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจ
ขอโชคลาภซึ่งก็ไม่ผิดหวังเขาบอกว่าเขาไปจับ
มันจะมีอะไรนะอยู่ในพานตัวเลขใช่ไหมมัดอยู่เนี่ย
นะจับขึ้นมาให้ลูกให้หลานจับขึ้นมาอะสักสองตัวสิยายขอหน่อย ยายขอหน่อย
หลานจับขึ้นมาให้เอายายก็ไปซื้อลอตเตอรี่กันไปแต่ก็ไม่ได้กระซิบบอกเราว่ามัน
เด็กมีความบริสุทธิ์อะไรแบบเนี้ยก็จะให้เด็กจับนี่เห็นไหม
ตามที่อยู่ในกระดาษ ก็มองเอาละกันเราเห็นแวบๆนะฮะ ยายขอยายขอลูก
ไปดูที่วัดสว่างอารมณ์กันหน่อยครับ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่ผู้ชายคนนี้นายสุทัศน์นะ
เป็นชาวนนทบุรีเขาเป็นอาชีพทำสวน
นำกล้วยน้ำว้าห้ามร้อยหวีไข่ไก่สดสามหมื่นฟอง
ข้าวสารถุงละห้ากิโลหนึ่งพันถุงใส่รถหกล้อมาเลย
อะไรจะใหญ่โตขนาดนั้นแก้บนสิครับไปแก้บน
หลวงพ่อพระเงินพระทองและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดสว่างอารมณ์ นะฮะ
แล้วก็หลังเสร็จสิ้นแก้บนแล้วพระอาจารย์แป๊ะได้มอบพระพุทธรูป
หน้าตักเก้านิ้วและวัตถุมงคลเหรียญต่ำรุ่นรวยสุดๆให้กลับไปบูชาด้วยนะครับ
ก่อนที่นายสุทัศน์เนี่ยเขาจะเอาธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาท
แลกกับธนบัตรฉบับละยี่สิบบาทนะแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชค

เขาเคยขอแล้วเขาได้อย่างที่หวังก็ต้องกลับมาแก้บนใหญ่โตโมโห
อย่าลืมนะถ้าเกิดว่าขอแล้วได้ก็กลับไปแก้บน
แต่ถ้าไม่ได้ก็กลับไปแก้มือใหม่ไปขอใหม่